แต่ว่าก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี

ก็ได้มีการวีดีโอคอนเฟอร์เนส

ก็ยิ้มแสดงความดีอกดีใจแล้วก็ฝากขอบคุณทุกฝ่าย
รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอง
ก็บอกว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยา
ชาวไร่ชาวนาที่ถูกผันน้ำไปลงในพื้นที่

เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าการชดเชยการเยียวยานั้นเป็นอย่างไรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทันทีที่ถึงธรรมเนียบรัฐบาล
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กับนายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ
ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม

ในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบกันก็คือ
แล้วก็ทุกคนก็ปลอดภัยดีเนี่ยนะคะ
ที่นายกรัฐมนตรีจะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้สื่อข่าวก็ก่อนที่จะขึ้นตึกบัญชาการ
บอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกว่าดีใจด้วย
ส่วนจะลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายหรือไม่อย่างไรนั้น
ต้องให้ส่วนพื้นที่จัดการให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

จึงขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
และทุกฝ่ายโดยเฉพาะทีมจากต่างประเทศ
ที่เดินทางมาช่วยกับภารกิจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะโดยพลเอกประวิทย์วงสวรรณรอง
นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงความคืบหน้า
ในการนำตัวทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการอยู่
แต่ก็อาจจะไม่สามารถระบุได้เลยว่าจะออกมาได้เมื่อไหร่อย่างไร
เพราะตอนนี้น้ำยังไม่ลดแต่ก็ยังอยู่ในปฏิบัติการ

และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรอให้เด็กนั้นแข็งแรงก่อน
แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่ได้พบตัวแล้ว
ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมภารกิจช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนจะนำแผนการช่วยเหลือครั้งนี้ไปทำเป็นต้นแบบแผนแม่บท
ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือเปล่านั้น

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทีนี้เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับถ้ำหลวง
ที่มีการผันน้ำลงไปในพื้นที่แล้วก็ทำให้เรือกสวนไร่นาอาจจะได้รับความเสียหาย
เรื่องนี้ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าเตรียมที่จะเยียวยาเกษตรกร
ที่ยอมเปิดที่นาให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำจากถ้ำหลวง
เบื้องต้นคุณผู้ชมคะมีการไปสำรวจแล้ว ที่นาที่ได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
ปกติแล้วจะมีการเยียวยาไร่ละประมาณ หนึ่งพัน บาท
นอกจากนี้ก็ยังเตรียมให้เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอแม่สายเตรียมพันธุ์ข้าว
แจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่สามตำบลโดยรอบน้ำถ้ำหลวงด้วย
ส่วน หน่วยงานหลักอีกหนึ่งหน่วยงานที่ลงไปในพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ก็คือกองทัพเรือซึ่งหน่วยซิลก็สังกัดกองทัพเรือ
พลเรือเอกนาริสประทุมวันประทุมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่ารู้สึกดีใจ
เหมือนกับคนไทยทุกคนที่ทราบว่าเด็กทั้งสิบสามคนปลอดภัย
ซึ่งจากการร่วมมือของทุกหน่วยงานนักดำน้ำทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือกันพร่องน้ำให้น้ำในถ้ำลดระดับลง
รวมถึงหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องซึ่งช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง
แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับทุกคนค่ะ
ส่วนการทำงานช่วงต่อไปนั้นเป็นภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
กำกับดูแลให้เด็กออกมาจากถ้ำได้ปลอดภัย
ซึ่งตอนนี้ก็พยายามที่จะลำเลียงเรื่องของอาหาร
เรื่องของการส่งคุณหมอแล้วก็หน่วยเวชศาสตร์ใต้น้ำของกองทัพเรือเข้าไปในพื้นที่
ส่วนทางกองทัพเรือ ผู้บัญชาการฐานเรือบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างอย่างเต็มที่
แม้ว่าภารกิจการค้นหาจะเจอแล้วแต่ภารกิจอื่นยังไม่จบสิ้นนะ
ถ้าเกิดว่ามีการร้องขออะไรเข้ามาก็แน่นอนนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
ใช่หลายหน่วยงานช่วยกันช่วยด้วยใจนะคะแม้ว่าการค้นหาครั้งนี้จะยังไม่สิ้นสุด
แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่ดีมีความหวังมีรอยยิ้มกันมากขึ้น